อีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะเป็นอุทาหรณ์เลยให้ผู้ปกครอง
ในการดูแลบุตรหลานให้ดีนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในชุมชน
ถนนในชุมชนเนี่ยไม่ใหญ่นักแต่ว่ามีเด็ก
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นเด็กผู้หญิงใส่ชุดสีชมพูกำลังข้ามถนน
แล้วเกิดอะไรขึ้นให้ดูคลิประทึกนี้กันนะครับ
แวะลงเกลือมาก เดี๋ยวกูกลับลงนะครับกูบอกจะปีก โอ้โห

ใช่ค่ะเพราะว่ารอบแรกน้องดูข้ามมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ

คือข้ามมาก็ข้ามคนเดียวนะและปลอดภัย
แต่ว่าตอนข้ามกลับเนี่ยนะฮะดูสิครับ
คือมีรถคันหนึ่งมาจอดข้างทางแล้วมันขวางเขาเรียกว่ามุมมองเนอะ
ขวางมุมมองของรถอีกคันหนึ่งเหมือนกัน
และขวางมุมมองของเด็กเหมือนกันในการที่จะดูถนน
ปรากฏว่าเด็กก็วิ่งข้ามไปเลย
และมีรถนักท่องเที่ยวขับเข้ามาในชุมชนพอดีชนจนเด็กกระเด็นเลยคุณ

คุณหลายคนถามว่าเด็กเป็นอย่างไรบ้าง

เด็กผู้หญิงที่ใส่ชุดสีชมพูที่โดนรถชนกระเด็นไปห้าเมตรกว่าเนี่ย
ปรากฏว่าปลอดภัย มีแค่แผลถลอกตามร่างกาย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในพื้นที่ถนนชุมชนแห่งหนึ่ง
ก็คือหมู่หนึ่งตำบลสาบริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายยกนะครับ
ภาพนี้ก็เป็นภาพที่จะเป็นการเตือน
เป็นอุทาหรณ์ได้เป็นอย่างดีสำหรับผู้ปกครองทุกท่าน

อย่าคิดว่าแค่เป็นถนนในชุมชนในหมู่บ้าน
รถมันคงไม่เยอะปล่อยเด็กได้ตามสบายนะครับ
แล้วก็รถคันที่มาชนเขาก็โอ้โหตกใจเหมือนกันนะ

เขาก็บอกไม่คิดเลยว่าจะมีคนข้ามถนนตัดหน้ากระทันหันแบบนี้
คือเขาก็ไม่รู้หรอกว่ารถคันที่จอดอยู่ตอนแรกเนี่ยค่ะ

เขาก็ขับตรงปกติแล้วน้องพุ่งออกไปพอดี
ตัวคนขับรถที่ชนเองนะฮะก็รีบลงจากรถ

เรื่องต้นอาการเด็กปลอดภัยอย่างที่บอกว่า
ได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกเล็กน้อยเท่านั้น
เด็กยังเดินได้นะเดินกลับไปที่บ้านได้นะครับ
หลังจากนั้นผู้ใหญ่บ้านได้ประสานผู้ปกครองให้มารับตัวกลับบ้านนะครับ
และที่สำคัญตอนนี้คนในชุมชน
ต้องเฝ้าระวังเด็กในการข้ามถนนเป็นอย่างดี
ใช่ค่ะถ้าบ้านอยู่ในแหล่งชุมชนแบบนี้ด้วย

หรือแม้แต่ในหมู่บ้านจัดสรรก็ตามอันนี้ก็อย่าไว้ใจอย่าประมาทด้วยนะ